บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี
อะไรที่มันไม่เป็นไปตามแผนเราเราทำตัวยังไง

แต่ถ้ามันไม่เป็นส่วนใหญ่ผมทำใจ

แล้วก็แล้วก็มีปัญหาทั้งส่วนที่มาทัดกับเรา
ลกไปหน่อยเดี๋ยว นี้ทำให้หรือ ว่าสมมติอย่างเงี้ย อืม อืม
สมมติผมเจอพี่แหม่มพี่ใช้เครดิตการ์ดอะไร

มันเริ่มมาจัดระเบียบกระเป๋าสตังค์ฉันแล้วคุณผู้ชม

บัตรอันนี้ไม่ให้ใช้พี่ใช้อันนี้ดีกว่า
มันดีกว่ายังไงอธิบายสรรพคุณเสร็จสับ

มันชอบวิธีแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่

คือเราเนี่ยเป็นคนที่รสนิยมดีใช่ไหม

เราไม่ได้ทำเยอะที่ทุกวันทุกวันอย่างนี้ทำทุกวัน

เราก็เลยเหมือนว่าเฮ้ยสมมุติว่าเราอยากจะใช้เต็มที่อะ
แต่เราหาได้เท่านี้ทำยังไงให้มันใช้ได้เต็มที่

ก็เลยไปคำนวณว่าถ้าใช้อย่างนี้มันจะได้อย่างนี้
ใช้บัตรใบนี้มันได้กี่ต่อโน่นนี่นั่น

ถ้าซื้อผมใช้ไมค์แรกจ่ายหมื่นเดียวใช่ป่ะ
ไปพร้อมกันบินอีโคใช้ ซื้อไป สามหมื่นกว่า บาท อืม สามหมื่นกว่าบาท
แล้วก็บอกผมว่าโหไฮโซ รวยว่ะ
ฟุกบอกไฮโซจ่ายหมื่นเดียวจ่ายสามหมื่น
เสร็จปุ๊บไปถึงปุ๊บเนี่ยผมก็จองโรงแรมใช่ไหม
ผมก็ไปจองโรงแรมแบบสมมติดีๆหน่อยห้าดาว

แล้วเขาก็จองโรงแรมถูกกว่าผมแบบเกือบเท่านึง
เขาบอกโหไฮโซอะก็กูเอาเงินที่เหลือ
จากที่มึงจ่ายค่าตั๋วเนี่ยมาอยู่โรงแรมเนี้ย

พิธีกรก็อยู่อย่างพวกเราก็น่าจะ

ร้อยร้อยห้าด้วย ซ้ำไปมั้งเอ ฉันอยู่ในร้องสิบแล้วกันฉันอยู่ในร้อยสิบแล้วกัน

เกินคุ้มนะครับ แสดงว่าบางคนถ้าจะถามคำถามว่า
ดาราก็ไม่ได้เล่นละครอย่างบ้าระห่ำ

ไม่ได้ทำงานพิธีกรอย่างบ้าระห่ำงาน

อาชีพจริงๆคือตอนนี้ก็ผมทำหลายอย่างไง
คือเพราะว่าเป็นคนเชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่มันแบบ นิ่งแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัย
เนื่องจากว่าเราเรามีภาระที่ดูแลลูกใช่ไหมฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำอาชีพเดียวไม่ได้

ซื้อมาขายไปแล้วก็มีการรับซื้อคืน
ไอ้เนี่ยก็จะขายได้เฉพาะช่วงเทศกาล
แล้วประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาขาชั้นนำ
คือหมายถึงว่ามียอดสั่งซื้อและยอดขายเยอะที่สุดในโลก
ที่การดูแลภาพพจน์ดูแลโน่นนี่ของบริษัทอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็ทำรายการทีวีของตัวเองที่ชื่อว่าหนีเที่ยว หนีเที่ยว
ใช่ที่หนีเที่ยวไปทั่วโลกนี่แหละ ก็คือผมไปทำงาน
อิจฉา อืมอืมไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียว ที่ผมไปทำไปเที่ยวนี่คือผมไปทำงานด้วย อาจารย์ดวงอย่างเงี้ย เอาจริงๆจะเรียกว่าดาวค้างฟ้าไหมขนาด พวกเราเนี่ย
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เมื่อก่อนเป็นพระเอกดาราคนก็ ติดตามอยากจะรู้จักกับเขาวันนี้แม้ไม่ได้ออกทีวีทุกวันคนก็ยังอยากจะรู้จักกับเขาเยอะขนาดนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าดาวค้างฟ้าหรืออะไรฮะ อืมฟุกเป็นคนรู้จักโลก แล้วก็เป็นคนไม่หลงกับโลก เป็นคนที่มีสติ สติเนี่ยจะทำให้เกิด คืองี้นะ ทรัพย์เนี่ยมันมี มีทรัพย์ด้วยตัวทรัพย์คือทรัพย์ อืม
แต่อริยทรัพย์เนี่ย ฟุกเนี่ยมีบุญ บุญนำมาเกิดทุกคนในโลกนี้ที่เป็นพุทธศาสนาเนี่ย
จะเชื่อว่าการเวียนเกิดของคนเนี่ยเกิดจากบุญและกรรม หมายถึงว่าครับ
กรรมดีนำมาเกิดดีกรรมไม่ดีก็นำมาเกิดไม่ดี หรือมีกรรมชั่วสะสมเป็นอุปนิสัย
เช่นชาตินี้ทำอย่างไรคิดอย่างไรก็สะสมเป็นอุปนิสัย แต่ฟุกเนี่ย
เขาได้สะสมอุปนิสัยในความเป็นคนเจ้าระเบียบมันไม่ใช่แค่มีแค่ชาตินี้ว่า
คุณย่าสอนคุณพ่อสอนไม่ใช่เท่านั้นมันผูกอุปนิสัยเพราะมันมีหลายคนที่
ถูกพ่อแม่สอนดีแล้วแต่ลูกก็ไปเป็นโจร ก็มีเพราะฉะนั้นแปลว่าการสั่งสอน ก็มี
แค่เฉพาะในชาติพบนี้พบเดียวไม่ได้มันแปลว่าอุปนิสัยในการสั่งสม
ฟุ๊กเนี่ยเขามีอุปนิสัยในการสั่งสมให้เป็นคนที่มีความเป็นคนมีระเบียบ
มีสติมีศรัทธานะ คำว่าศรัทธาเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่า มีรสนิยมในการใช้ชีวิต
ศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างเดียวนะศรัทธาในตัวเองศรัทธาในความดี
ศรัทธาในความสุขศรัทธาในนี่คือทรัพย์อย่างหนึ่งของเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดที่กล่าวถึงเนี่ยดวงชะตาแบบนี้แหละ
มันจะเป็นที่จดจำติดตราตึงใจคนมากมายตลอดกาล
ขอให้อย่าหายไปให้มีผลงานบ้างเป็นระยะอืม
มันก็จะมีผลตอบรับเพราะคนมีพื้นที่ในการรับรู้ฟุกไว้หลายด้าน
ฟุ๊กไม่ใช่ว่าคาสโนว่าไม่ใช่นะอ๋อคุณฟุ๊กเขามีเสน่ห
ใครเขาก็รักเขาไม่ใช่ฟุ๊กก็เคยไปหลอกคนนู้นคนนี้ทิ้ง
ด้วยเออเข้าใจไหมไปหลอกเอาสมบัติเขามันไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องนั้น
คาสโนว่าของฟุ๊กเนี่ย คือเป็นคนที่ คนทั่วไปถ้ายินคำนี้ต้องรู้สึกไม่ดีละ
ว่าเออมันต้องเป็นผู้ชายเสเพลนี่ไม่ใช่นะดูดูแล้วใครจะเข้ามาทัด
ตัวเขาเนี่ยหรือสัมผัสตัวเขาเนี่ยก็ยากแล้วนะหมายถึงว่าเขาก็เลือกนะ
เลือกมากเลยไม่ใช่เลือกธรรมดา อย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นคาสโนวาต้นตำรับของ คาส โน วา ตัวพ่อ ของประเทศไทยตัว พ่อ ค่ะ ตัว พ่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าราศีไหนในช่วงนี้ฮะมีเกณฑ์ได้แฟนเจ้าชู้
ราศีที่จะได้แฟนเจ้าชู้เอาว่าช่วงนี้นะ แฟนนี่ไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่แปลว่าสามีหรือภรรยาถูกต้องไหม
ผ่านมาผ่านไปนะ แฟนเนี่ยแปลว่ากำลังเรียนรู้ถูกต้องไหม
ครับ ว่า ได้เรียนรู้อะไรจาก จากการใช้ชีวิตคู่ในครั้งนั้น อืม
ผมว่ามันก็ได้เรียนรู้หลายอย่างว่า
ว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมผมรู้สึกว่า

เหมือนกับว่ามันมันอาจจะหมดวาระนะ

แต่เราเนี่ยเราโชคดีไงเรามีลูก

ถ้าเราไม่ได้มีลูกผมว่าเราคงไม่ต้องคุยกันก็ได้

มีการปรึกษากันแล้วเราอะ

เมื่อพ่อแม่เนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันใช่ไหม
จุดมุ่งหมายเดียวกันจะทำไงได้ให้ลูกมีความสุขที่สุด

มันก็เกิดผลลัพธ์ที่ดี
ต่อตัวต่อตัวลูกของเราและตัวของเราเองด้วย

โอเค จะมาเลิกแล้วเกลียดกันเหรอ

เจอหน้ากันทุกวันอยู่ดีเราก็ต้องเจอทุกทุกครั้งที่เจอเขา

เป็นคนที่ทำให้ลูกเรามีความสุขในวันที่เราไม่อยู่

เขาทำให้ลูกเรามีความสุขในวันที่ผมไม่อยู่

ดังนั้นเวลาเราเจอกันเราก็จะมีแต่ความสุข

ถ้าโลกใบนี้เป็นเงี้ยดีมากเลย เดี๋ยวนี้นะ จริง
ผู้ชายชอบผู้หญิงผู้หญิงหมดรัก

พอเลิกแล้วไอ้ผู้ชายตามไปฆ่าเนี่ยคืออะไรอะ

ก็เคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็จากกันไปดีก็จบ

คือเราต้องมองในจุดที่ดีที่สุดของเขาก่อน
คือถ้าเราเลิกกันไปแล้วเนี่ย

แล้วถ้าเราเราเราเราอยู่กับเขาเนี่ย

เพราะว่ามันจุดที่ไม่ดีแล้วเราก็ต้องฝืน

เพราะว่าไอ้จุดที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันไง
สมมุติว่าผมกับโบมีการทะเลาะกัน

สุดท้ายเนี่ยก็มาด่าว่า

ลูกสบายเกินไปโน่นนี่นั่นเดี๋ยวลูกไม่ได้แบบ

ผมก็แบบว่าโอ๊ยรำคาญวางเลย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

ครูวางเลย แล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงสองชั่วโมง

เราไม่ต้องไปเคลียร์กับเขา ไม่ต้องเคลียร์
เราจบแล้วก็คือในส่วนที่ดี

อยู่จะงี่เง่ากับเราเฮ้ยเราไม่รับฟังวาง

คิดแบบเดียวกันแต่วิธีอาจจะขัดกัน

อยู่กับฉันสองวันอยู่กับฉันแกอย่ายุ่งสิ เออ แบ่งยังไง

กับการแต่งงานที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จ

เป็นมรณะกับตัวเองร่วมราหู
ความรักจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบคนอื่น

คือไม่ให้แต่งตามดวงนี้
แต่ฟลุ๊กไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานเร็วนี้ใช่ไหมคะ?

ผู้หญิงคนนี้ มีอะไร

ทำให้เราหลุดภาพ